ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งไปแทงเพื่อนคนงานทั้งเจ็บแล้วก็ตายนะฮะ
เจ็บหนักด้วยนะฮะถึงขั้นสาหัสนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักคนงานที่จังหวัดลบบุรีนะครับ
แล้วก็หนีไปถึงชนบุรี
คนก่อเหตุเนี่ยอ้างว่าได้ยินเพื่อนคนงานสองคนเนี่ยคุยกันบอกจะมาฆ่าเขา

ก่อนเกิดเหตุก็มีคนงานสามคนเป็นเพื่อนกันตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่

นี่รอยเลือดทั้งนั้นนะฮะขออนุญาตทำสีที่มัน เทาๆไว้หน่อยนะครับ
ผู้ก่อเหตุชื่อนายคมสรรโคตรถาอายุสามสิบแปดปีนะครับ
ใช้ทั้งค้อนทั้งมีดนะฮะทั้งตีแล้วก็ฟัน
นายสมิงศรีโยหะอายุสามสิบเจ็ดนะครับ
เสียชีวิตนะฮะใบหน้าก็มีลักษณะถูกฟันกระโหลกศีรษะแตก
เลือดไหลทะลักเต็มบ้านไปหมดนี่นะครับ
อีกคนนึงบาดเจ็บสาหัสนะครับชื่อนายสมภารหวังแต้มกลาง
อายุสี่สิบสี่ปีคนที่มีรอยสักนะฮะ
ถูกฟันเข้าที่ใบหน้ากับลำคอบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้นะครับประมาณแปดนาฬิกานะครับ
คนก่อเหตุนายคมสรรเนี่ยหลังก่อเหตุแล้วขับรถกระบะ
หลบหนีไปนะฮะจากบ้านหลังนี้ที่เป็นจุดเกิดเหตุ
รถกระบะที่ขับหนีไปเป็นรถของนายจ้างนะครับ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับของปั๊มแห่งหนึ่งอยู่ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุ
เมตรนะครับนี่ฮะนายคมสรรนะครับ
เช้าเมื่อวานนี้ขับรถกระบะมิซูบิชิสีดำของนายจ้าง
มาเติมน้ำมันตอนแปดโมงครึ่งนี่หลังก่อเหตุแล้วนะครับ
นายคมสรรก็ใส่เสื้อยืดสีน้ำเงินกางเกงยีนรองเท้าแตะ
มาถึงก็จอดรถนี่รีบเดินลงมาจากรถนะฮะ
ยื่นเงินจ่ายค่าน้ำมันไปหนึ่งร้อยให้กับเด็กปั๊ม
เติมร้อยเดียวนี่ใช้เวลาไม่ถึงนาทีนะฮะ
แล้วก็ขึ้นรถกระบะ ขับออกไป ขับออกจากปั๊มก็มุ่งหน้า
ไปตามถนนหมายเลขหนึ่งนะฮะเป็นเส้นทางเข้าเมืองลบบุรีนะครับ
นี่นายคมสรรนะฮะ แล้วก็ขึ้นรถไป
ตำรวจก็แกะรอยนะครับเส้นทางหลบหนีเนี่ยพ

ก็ติดต่อนายจ้างบอกจะเอารถกระบะมาคืนนัด
หมายแถววัดห้วยปราบอำเภอบ่อวินจังหวัดชนบุรี
รอยต่อกับทางปลวกแดงระยองนะครับ
ซึ่งถ้าจะไปดูแล้วเนี่ยนะฮะพบว่าทั้งคนก่อ
เหตุกับคนเจ็บคนตายเขาก็พักอยู่ด้วยกันนะครับ
สามคนก็เป็นเพื่อนรักกันดีไม่เคยมีปัญหาอะไร
ทำงานด้วยกันกินข้าวหม้อเดียวกัน
นอนอยู่ห้องเช่าห้องเดียวกันตั้งวงดื่มเหล้าอยู่ด้วยกัน
สุดท้ายเมื่อวานฆ่ากันตายนะฮะอีกคนหนึ่งสาหัสอยู่
จากข้อมูลเนี่ยพบว่าก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันนะครับ
คนเจ็บคือนายสมภารที่เจ็บสาหัสอยู่นะฮะ
โทรมาขอเบิกเงิน ขอเบิกจ่ายค่าข้าวให้กับเพื่อนคนงาน
นายจ้างบอกว่าก็โอนเงินให้หนึ่งพันบาทแล้วบอกให้ไปแบ่งกันซื้อข้าวก็แล้วกัน
ซึ่งไม่รู้ว่าไอ้เงินหนึ่งพันที่ว่ามีสมภารโทรมาขอเบิกเงินค่าข้าวเนี่ย
เอาไปแบ่งกันลงตัวหรือเปล่าสามคนจนกระทั่งเมื่อวานนี้เจ้าของห้องเช่าโทรมาบอก
บอกว่าคนงานของเขาเนี่ย ฟันกันเจ็บฟันกันตายในบ้านเช่า
ซึ่งตอนนั้นยังไม่รู้ว่าใครก่อเหตุก็โทรไปหาคนเจ็บ ไม่มีคนรับสายนะ
โทรไปจนสิบนาฬิกาโทรไปอีกรอบหนึ่งนะฮะคนรับสายคือนายคมสรรที่เป็นคนก่อเหตุนะครับ
ก็พอเดาได้ว่าคมสรรคงจะเป็นคนก่อเหตุเพราะอีกสองคนเขาเจ็บแล้วก็ตาย
ก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวแต่คมสรรบอกเดี๋ยวจะเอารถไปคืนให้แถวชนบุรี
ก็เลยให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มได้
รู้แค่ว่าที่เจ้าของบ้านโทรไปบอกว่า มีคนเจ็บสองคน แล้วซึ่งผมโทรไปหาเบอร์พี่สมภารเนี่ยเออ เห็นคมสันเขารับเออผมก็พอจะเดาออกแล้ว ว่ามัน ใครเจ็บเขาบอกว่าเขากำลังมาหาผมที่ชลบุรี ใช่ครับ แต่เป็นเบอร์ของพี่สมภาร ครับ เขากำลังจะเอา รถมาคืนผม ซอืม อื ม อ๋อเป็นคมสันรับใช่ไหมครับ อืมอืม อืม อืมึ่งผมก็ตอนนั้นก็อยู่ชลบุรี
ภรรยาของคนเจ็บนะครับภรรยานายสมภารบอกว่าตั้งแต่สามีมาทำงานที่ลบบุรี
ก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังเนื่องจากเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดค่อนข้างจะเป็นคนเงียบ
ปัญหาที่เกิดขึ้นเชื่อว่าสามีไม่ใช่คนเริ่มนะครับไม่ใช่คนหาเรื่องก่อนแน่นอน
อาการสามีตอนนี้ยังไม่ดีขึ้นเกร็ดเลือดต่ำรู้สึกตัวน้อยลง แผลที่โดนทำร้ายไปค่อนข้างน่ากลัวนะฮะ
ถึงขนาดที่ตัวเธอก็ยังไม่กล้ามองแผลของสามี
วันนี้คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเรานะครับไปที่บ้านเกิดของผู้ตายนะฮะ
ในสมิงนะครับอยู่ที่อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนคร
ญาติพี่น้องก็เตรียมสถานที่รอรับศพกันอยู่
ป้าของผู้ตายบอกว่าปกติหลานชายรับจ้างก่อสร้างอยู่แถวบ้าน ระยะถัง
ระยะหลังงานแถวบ้านไม่ค่อยมีก็เลยไปทำงานกับนายสมภารที่เป็นคนเจ็บที่เป็นเพื่อนร่วมหมู่บ้าน
นายสมิงนี่เขาเป็นเสาหลักครอบครัวต้องส่งเสียเลี้ยงดู ลูกนะที่รับมาดูแลเป็นหลานสาวนะฮะรับมาดูแลเหมือนลูกนะครับ
เป็นลูกของน้องสาวที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ พอนายสมิงต้องมาเสียไปอีกทีนี้ก็ลำบากนะครับ
ซึ่งพี่สาวของผู้ตายนะครับ บอกว่าก่อนเกิดเหตุเหมือนมีลางสังหรณ์นะครับ
เพราะเธอฝันว่าฟันหักโบราณก็เชื่อกันว่าเป็นลางร้ายจะสูญเสียญาติพี่น้องสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มาสูญเสียจริงๆ
เป็นคนล่าเริงเป็นคนง่ายเป็นคนพูดเรียบร้อย
ป้าของผู้ตายนะฮะ ที่บ้านของนายสมภารคนเจ็บนะครับก็อยู่สกลนครเหมือนกันนะฮะ
แต่ว่าคนละหมู่บ้านกับผู้ตายนะครับญาติบอกว่าปกติสมภารเขาจะพาภรรยาไปทำงานด้วยตามต่างจังหวัดนะครับ
แต่ปีนี้ภรรยาเขาแขนหักก็เลยอยู่บ้านกับลูก แล้วก็เลยชวนสมิงเนี่ยผู้ตายเนี่ยไปทำงานแทน ไม่คิดว่าทั้งคู่จะถูกทำร้ายจนเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
ซึ่งตอนนี้ก็ยังสาหัสอยู่ซึ่งสงสารลูกกับเมียเขามากเพราะว่าสมภารคือเสาหลักของครอบครัว
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับพนักงานสอบสวนตอนนี้แจ้งข้อหากับนายคมสรรนะฮะคุมตัวได้แล้วนะครับ
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัสพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดลพบุรีครับ